เรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมน่ารักน่าเอ็นดูมากครับ
น้องลูกชิ้นน้องลูกชิ้นเนี่ยเรียนอยู่ชั้นป๑
แต่น้องเนี่ยสะกดคำไม่ได้ผสมคำไม่ได้
เดี๋ยวไปดูนะคุณครูโมสอนอยู่ชั้นป สี่
เขามีวิธีการมีเทคนิคยังไงให้น้องลูกชิ้นสะกดคำได้ค่ะ
ตัวอะไรนี่ลอลิงไต่ลาวใช่ไหม
เสือสอไอ สอไอไอ ไม่

สออะไรนะ สอไอ สี
คุณสืบสกุลปรบมือให้น้องลูกชิ้นหรือยัง
แล้วเห็นเพื่อนของน้องไหมเพื่อนของน้องลูกชิ้นเนี่ย

เพราะว่านั่นคือพี่ปสี่ปห้า
คือทั้งครูทั้งเด็กก็ลุ้นกันใหญ่เลย

แล้วพอน้องลูกชิ้นสะกดได้นี่ช่วยกันปรบมือดังให้กำลังใจนะคะ
คุณครูโมเป็นครูผู้ช่วยเป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านนาหลวง
อยู่ที่อำเภอบ้านผือที่อุดรค่ะ
ส่วนน้องในคลิปหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ย
น้องลูกชิ้นคือคุณครูเรียกน้องว่าน้องลูกชิ้น
แต่ว่าจริงน้องเขามีชื่อเล่นชื่อน้องน็อตนะ
ปกติครูโมจะสอนเด็กป๔
แต่ครูปหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหครูปหนึ่งพยายามกันทุกคนเลย
สอนน้องลูกชิ้นแต่น้องลูกชิ้นผสมคำผสมสระ

ครูโมก็บอกว่างั้นขอครูโมลองหน่อยละกัน

เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของน้องลูกชิ้นนั่นเองนะคะ
โตแล้วไงพี่ปสี่พี่ปห้า
วันนั้นเนี่ยคุณครูโมต้องสอนควบ
ก็คือสอนปสี่ด้วยปห้าด้วย
แล้วทุกคนก็เลยมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์กัน
ทีนี้ในโลกโซเชียลเขาดูคลิปนี้
เขาก็ไล่ย้อนดูเลยเพราะว่าครูโมเนี่ยโพสต์คลิปนี้ไว้
สไตล์การสอนของครูโมเหลือเกินค่ะ
เด็กไม่เคร่งเครียดมีรอยยิ้มนะ
คือเด็กเขาก็ชอบกันนะคะเรียนกับครูโม
แล้วดิฉันเข้าไปดูนะคุณครูโมก็บอกด้วยบอกว่า

มีผู้ใหญ่ใจดีเอ็นดูมอบทุนการศึกษา

แต่น้องบอกจะเอาไปซื้อไก่ทอดกลม
ดูเหลือเกินอันนี้ครูโมบอก
แล้วตอนนี้ค่ะมีคนติดต่อบริจาคของ
ให้กับโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านนาหลวงเยอะเลย
คุณครูโมบอกว่าดีใจนะครูยินดีมาก
ที่มีคนสนใจโรงเรียนเล็กบนภู
แล้วเด็กที่นี่ค่อนข้างยากจนค่ะ
โรงเรียนก็ขาดเยอะสนามเด็กเล่นก็ซุดโทรม

คอมพิวเตอร์เด็กเขาอยากเรียนคอม
แต่ว่าโรงเรียนไม่ได้มีงบขนาดนั้นมีแต่คอมที่ครูใช้งาน

ที่บริจาคทั้งเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียน
หรือว่าอะไรเล็กน้อยอย่างตุ๊กตาก็บริจาคได้

ขอบคุณทุกคนที่บริจาคเข้ามาด้วยนะคะ
ไปเรียนเก่งนะลูกนะนะฮะ